คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวที่เราต้องฝากเตือนกัน
เรื่องของอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นทุกวี่ทุกวัน
แต่อุบัติเหตุที่จะให้ดูต่อไปนี้มันค่อนข้างจะอันตราย
เนื่องจากมีรถที่แหมใช้ความเร็ว
แล้วทีนี้พอจะเบรกมันก็เบรกไม่อยู่

ตะแคงหงายเก๋งอย่างนี้เลยล่ะฮะ ปัง โอ้ โห ชนปุ๊บหงาย โอ้ ย
ข้างเลย เอาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับเป็นภาพนาทีที่ รถบรรทุกสิบล้อข้างหน้าเห็นไหม เอียงเองเลย
เขากำลังชะลอเพื่อที่จะเลี้ยวเลี้ยวขวา

ที่เป็นลักษณะของรถกระบะที่เอาไว้บรรทุกของนะ ค่ะ

ไม่แน่ใจพยายามจะแซงหรือว่าขับมาเร็วเกินไป
แล้วไม่ได้อยู่ในเลนของตัวเองแบบเต็มที่

ชนเข้าตรงท้ายของรถสิบล้อแบบนี้
แล้วก็พลิกตะแคงแบบนี้
แล้วล้มลงไปตะแคงลงไปไม่พอ

เหมือนจะมีไฟไหม้เหมือนจะเกิดเพลิงไหม้ที่รถกระบะคันนี้

ถือไอ้ที่ฉีดดับเพลิงเนี่ยมาคอยดับเพลิงเบื้องต้นเอาไว้
มันเลยไม่เกิดเหตุที่อันตรายไปมากกว่านี้นะครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจรวมไปถึงกู้ภัยนะฮะ
รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุทันที
ก็เจอกับรถกระบะสภาพด้านหน้านะพังยับเยินส่วนท้ายของรถสิบล้ออย่างที่เห็น
ก็มีบุบสลายเสียหายอยู่เหมือนกันนะครับ
ส่วนรถกระบะอย่างที่เห็นตะแคงข้างแบบนี้
ด้านหน้าโอ้โหยับเยินเลยครับ
ไปชนเขาโอ้โหแล้วเนี่ยดูครับข้างหน้าเนี่ยยับเยินแบบนี้
แล้วมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไหม สองรายฮะ ไง
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสองรายเจ้าหน้าที่ก็นำคนเจ็บเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลก่อนในเบื้องต้นนะครับส่วนสาเหตุ
เรื่องของการชนเนี่ยยังไงซะเดี๋ยวทางตำรวจ นะครับ ค่ะ
เขาจะทำการสืบสวนสอบสวนกันอีกที
แต่เอามาให้ดูกันแบบนี้คือมันแค่ทางง่ายธรรมดาธรรมดาอย่างนี้
คือถ้าเลนส์ที่อยู่ซ้ายสุดผมว่ามันเป็นทางที่จะให้ตรงอย่างเดียว
เลี้ยวไม่ได้แน่ ชัดเจนมันชัดเจนว่าต้องวิ่งตรงอย่างเดียว คุณเห็นไหมลูกศรตรงพื้น
คือการตรงไปเนี่ยถ้าอยู่ในเลนของคุณอยู่แล้วเนี่ย
ผมเชื่อว่าไปได้แต่ลักษณะแบบนี้อาจจะพยายามจะแซงหรือเปล่า
เพื่อที่จะขอเลี้ยวอาจจะขอยูเทิร์นเพราะเลนกลางเขาให้เลี้ยวได้ยูเทิร์นได้
มีลูกศรไปทางขวาเลี้ยวขวาได้อาจจะตั้งใจว่าจะปาดมาเลี้ยวขวา
ดิฉันคิดว่าอย่างนั้นแบบนี้ไม่ดีแน่เพราะมาเร็ว
แล้วจะอยู่อยู่ปาดเข้าไปแบบนี้ แล้วรถหนักด้วยไงบรรทุกของมาเยอะแล้วมันสูง
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะการขับรถยิ่งถ้าขับรถที่บรรทุกของแบบนี้
ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นสองสามเท่าเลยอะ เอาละยังไงซะให้ดูกันแบบนี้อย่าเพิ่งเบื่อแล้วกัน ที่เรามา ค่ะ
ฝากเตือนกันก็เพราะว่าด้วยรักและ ห่วงใย จาก ใจตลอดข่าว นะครับ ด้วยรักและห่วงใยจาก ใจ ตลอด ข่าว ค่ะ มาฝากมาบอกกันเป็นประจำแหละเรื่องของอุบัติเหตุอยากให้ระมัดระวังกันเยอะๆเพราะวันนี้วันศุกร์เนาะเผื่อ ว่าเสาร์อาทิตย์หลายๆคนจะใช้รถใช้ถนนเดินทางไปไหน อ่า
ก็ตรวจสอบสภาพรถกันด้วยนะจ๊ะ